คุณผู้ชมค่ะไม่รู้ว่าสองคนนี้มาสายมูหรือเปล่า

ทั้งงานละครงานซีรีส์งานเพลง

ที่สำคัญล่าสุดนี่ทุ่มเงินนะกว่าสิบล้านบาท

จากคู่จิ้นจนกลายเป็นคู่จริงที่ทำธุรกิจด้วยกันนะ

เงินในกระเป๋าเนี่ยรับรองว่าออกมาแน่นอน

หลังจากนี้ค่ะอาจจะต้องเรียกว่าเท่าแก่น้อยก็ได้นะ
เพราะว่าทั้งคู่ตั้งใจเลย

เชื่อได้เลยว่ายอดขายไม่เบาแน่นอน
แต่ก็ขอสอบถามสองหนุ่มนิดนึงละกันนะ
ส่วนมากกับเพื่อนทำธุรกิจด้วยกันกลัวเปล่า
นะหลายคนที่เขาทะเลาะกันหลายคู่เขาแตกกันมาแล้วนะพี่พลอย
เอออะสองหนุ่มนี้กลัวหรือเปล่าจ๊ะไปฟังจ้ะ
ผมว่ามันก็คงมีบ้างแหละ
แต่ว่าแต่ว่าหมายถึงเรา เรานอกจากเราเป็น partner ทำธุรกิจกัน
เราเป็นเพื่อนกันในชีวิตจริงแล้วเราก็เหมือนกับว่าดูแลกันด้วย
ผมว่ามันอาจจะทำให้เราจูนกันแล้วก็เหมือนมีวิชั่นที่ตรงกันมากขึ้นเลย
มันเหมือนเราเราเป็นเป็นทีมเดียวกันมากกว่า
แล้วก็เหมือนช่วยกันตัดสินใจช่วยกันคิดช่วยกันแบบเราให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ร้องเองแล้วยังไงคะแต่ละคนปากหวานขึ้นไหมพี่พีเขาปากหวานขึ้นไหมคะ ปากปากอาจจะนุ่มขึ้น แต่ปากหวานไหม น่าจะปากไม่ดีเหมือนเดิมปากไม่ดีเหมือนเดิม ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับ
ช่วยไม่ได้อันนี้แก้ไม่ได้ เธอโทษนะเหมือนเหมือนเหมือนดูฟังสัมภาษณ์แฟนเขาหยอกกัน

ด้วยฟินด้วยเห็นไหมล่ะ น่ารักชอบจังเลยจะไปอุดหนุนนะทุกอย่างเลยอะ คุณดูซีรีส์คุณโดนตกไปแล้วชุดใหญ่คุณพลอย ดูแล้วแบบว่าโอ๊ยละมุน โดนไปแล้วหนึ่ง
มากเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเข้าเรื่องกันนิดนึงแล้วกันนะ
พีพีบิลกิ้นคู่นี้ขอถามนิดนึงเขาไปเที่ยว
คุณพีพีบิลกิ้นไปเที่ยวภูเก็ตมา
และพีพีเนี่ยไปจอยกับเจเจกับต้าเหนิง

ไม่นะหนูก็เห็นเขาก็รักกันตลอดนะ
ก็จับมือกันตลอด เขายังหวานอยู่ปกติ น่ารักเหมือนเดิมครับน่ารักเหมือนเดิม เอาล่ะ
แล้วก็ต้าเหนิง จ้ะเคลียร์จัดชัดเจนนะจ๊ะคู่นี้นะคุณผู้ชม